ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สาวเมือง น้ำตาล
ฝากเป็นสาวลอยผ่าน
จากใจ น้อง
ขอทางสักคำ
ยังขุ่นข้อง
ทุ่งกระโจมทองไงมีสองใจ ฟังไป
แล้วก็ถึงน้ำตาคลอเลย

เศร้าไม่รู้ทำไมเพลงนี้มันถึงได้เศร้าขนาดนี้

แล้วมาฟังในเวอร์ชันที่พี่กบร้อง

มันสะเทือนใจเหลือเกิน
จนแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลย

มันซึ้งมันเศร้าค่ะ มันเศร้า

ชอบนานแต่คอยังไม่ไหม้

พ่อของน้องไปไหนอะคะ?
แยกกันได้หกปีแล้วค่ะ

พอเขารู้เราเป็นอย่างนี้เขาก็สงสาร

ก็คุยกันแบบเพื่อนคุยกันแบบเพื่อน

เคยคิดไหมคะว่า
มันอะไรกันชีวิตมันแทบจะทุกทางเลย

ถึงตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงแม่
แล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในด้านความคิดที่จะเลี้ยงแม่อีก

เราก็ดันมาประสบอุบัติเหตุจนเป็นอย่างนี้ซะก่อน

นั่งอยู่ตรงนู้นมองมาไกล
เห็นคนที่เขาทุ่มเทสุดพลังเลย
ไม่ว่าจะในยามดีหรือว่ายามลำบากขนาดนี้ก็ทำเพื่อคุณแม่

แล้วในส่วนของคนที่เขาเอาบ้านเราไปจำนอง
โกรธไหมเอาจริงจากความรู้สึกของคนเป็นแม่
ตอนแรกก็โกรธอยู่ เดี๋ยวนี้ปลงแล้ว

สมมุติเขาดูอยู่บอกกับลูกเลยว่าคุณแม่รู้สึกยังไง
ที่เหลืออยู่หั้นก็สี่คน
อภัยหมดทุกคนนั่นล่ะที่ทำบ่ดี
แม่ก็คือแม่ ตัดลูกบ่ขาดดอก
คนเป็นแม่ ไม่มีวันตัดลูกขาด
ไม่เป็นไรนะคุณแม่ยังมีลูกคนนี้อยู่
ที่เป็นลูกที่เขาคอยดูแลคุณแม่
ว่าเขาจะเป็นยังไงเขาก็คือลูกที่ยังดูแลคุณแม่อยู่

กบทำไปแล้วแต่ทีนี้ยังไม่รู้ผลลัพธ์ว่า
เพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท

ถ้าผ่านเพลงนี้ได้เนี่ยเพลงหน้าอย่างที่บอกกันไว้
แสนมาถึงจริง
ขอให้โชคดีค่ะกับเพลงนี้ค่ะ

เพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาท
คุณกบร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ได้
ได้

มายืนจับมือกันไว้กับพี่กบเป๊กว่าน่าจะเป็นบรรยากาศที่น่าดู
คุณกบร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต
หลังจากที่ ไม่มีรายได้มาเลยนะนานกว่าแปดเดือน
ตอนนี้รับแล้วแปดหมื่น

ในเพลงสาวเพชรบุรีของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ซึ่งคุณกบบอกว่าเป็นเพลงโปรด
แม่ เก่งไหมแม่

ปกติเขาร้องเพลงก่อนที่จะเกิด เหตุ
เขาร้องเพลงให้คุณแม่ฟังบ่อยไหมฮะ

เวลามาดูแลคุณแม่เขาก็จะร้องเพลง
หลังจากที่ผ่านเรื่องร้ายมา

แม่คะถือว่าผ่านเวลามาหลายเดือน

ถือว่าเป็นจุดที่ดีบ้างได้หรือยังคะ

ถ้าไม่มาจุดนี้เราก็ไม่มีอะไรเลย

และเราก็อยากให้ทางของทั้งคู่
ยาวไกลไปถึงเพลงที่สิบ

วันนี้ให้มีไว้ก่อนอุ่นใจ

ตอนนี้ให้อยู่กับพี่กำไว้ให้แน่นก่อน
เอาล่ะหลังจากนี้กลับไปนะ

ให้ดีเงินทั้งนั้น เพลงหลังจากนี้จะเป็นสเต็ปขึ้นหลักแสนหลักแสนหลักแสนและหลักล้าน นะคะหลังจากนี้จะหมดแล้วคำว่าหลักหมื่นนะคะ
กดดันในเรื่องการร้องมันจะมากขึ้น

ต้องไปฝึกรับตรงนั้นมาให้ดี

กลับมาให้กำลังใจนะคะครอบครัวนี้ได้ค่ะ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้

คือได้เห็นแม่ครั้งแรกก็ตกใจ

คือพันก๊อตทั้งตัวเหลือเหลือแค่หน้าตรงนี้ค่ะ

คนนี้ซึ่งทำงานได้

ประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นค่ะ

ไม่ได้เสียใจเลยที่เป็นหนี้ก้อนนี้
กับสิ่งที่แม่ให้ฝนมาตลอด
ให้ฝนได้เรียนจนจบ
ก็เพราะอยากดูแลแม่กับยาย